ปกติพูดถึงการแข่งรถหลายคนอาจจะมองไม่ดี
ไปแว้นบ้างสร้างความเดือดร้อน

ต้องบอกว่าเขาแข่งรถจนได้เงินล้าน

จูด้งเล่าไม่ยั้ง
ใครไม่เจอเจอได้มาสนชุดยอด ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ชนะแล้วเรา เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วไกล

ต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้เนี่ยฮะมีประวัติ
ประวัติก็คือเขาเนี่ยชนะฮะเงินรางวัลกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท

ต้องบอกว่าเขาเนี่ยแต่งรถแบบถูกกฎหมาย

ใช่ครับ เห็นบอกว่าชนะเงินรางวัลกว่าล้านสามเลยคัน

ล้านหก ครับ โอ้โห แล้วหมดไปประมาณเท่าไหร่สำหรับการแต่งอะฮะ

เวลาแต่งรถเข้าสนามเนี่ยถ้าจะเอาไปให้แบบได้แชมป์

ต้องใส่ใจมันต้องคิดว่าจะพลิกแพงไปทางไหนได้บ้าง

ตัวคนขี่อันนี้เกี่ยวด้วยไหมครับ
ไหวพริบต้องดีคิดให้ทันคิดให้ไว
ไม่ใช่ว่ารถแรงอย่างเดียวไม่ได้
ฟิลตอนที่แบบลงสนามมันมันเป็นยังไง
มันกดดันนะเหมือนเราแหวกเงินไว้ล้านกว่า อ่า
และถ้าเราพลาดหน่อยเดียวคือความกดดันอยู่ที่ตัวขับเยอะมาก
การที่เราจะแต่งแล้วก็ไปเข้าสู่สนามมันต้องแต่งอะไรบ้าง
ก็มีท่อไอเสีย วงล้อ สเตอร์ ลิ้น แล้วก็หัวฉีด ลูกสูบ อ่า อืม

ดูแรงม้าแล้วก็แรง torque สีแดง torque
สีเขียวม้า ทำไมถึงเกิดห้องนี้ขึ้นมา
มีชาวบ้านก็ไม่ค่อยชอบเสียงมันดัง
ก็เลยทำห้องขึ้นมาให้มันเสียงดังแค่ตัวเอง

น้องๆไม่ต้องไปเทสอะไรบนถนน
นี่ฮะต่อไปช่างเดชเขาจะลอง test เครื่องให้ดูนะครับ
ผม โอ้โห นี่แหละคุณผู้ชม

โอ้ยอย่างกับหอไอเฟล

สมุทรสาคร ถ้วยไหนแพงสุดฮะช่างเนตที่ได้มา ครับ ถ้วย
น่าจะเป็นถ้วยเขียวแสนสองนี้เท่าไหร่
มันเป็นถ้วยคาร์บอนนะฮะ

ได้รางวัลมาเยอะแยะสำหรับ ช่างเก่งนะคุณ ใช่ครับ

ไป ไล่แล้วเยอะแยะ สำหรับช่างเดชนะคุณผู้ชมฮะ

เราแต่งรถกันจะไม่บิดบนท้องถนน
เพราะในสนามตอนนี้เขามีทั่วประเทศแล้ว
คือเราไปซ้อมรถหรืออะไรในสนามได้ครับ
นี่แหละครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งมิติความชอบนะครับ

ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จแบบช่างเด็ดก็ลองดูได้ครับ
วันนี้ผมและช่างเดชต้องลาไปก่อนแล้ว

ไปแล้วครับคุณผู้ชม

ได้แล้วจูด้ง เดี๋ยวไปลงแข่งบ้างดีกว่า

แต่ดีนะคะบางทีเราได้เห็นการที่แต่งรถแล้วมาทำเป็นอาชีพ
แล้วก็หาตังค์ได้จริงแบบนี้ก็น่าชื่นชมนะคะ